ใครจะไปคิดคะว่าวัตถุดิบที่คนเขาแกะทิ้งที่เขาไม่สนใจที่เขามองข้ามเนี่ย
มันจะกลายมาเป็นธุรกิจระดับ หนึ่งร้อย ล้านได้
วันนี้พาไปดูค่ะ ตามมาเลย
และที่นี่ก็คือตึมตึมตึมตึมตึมตึม
หลายคนน่าจะคุ้นชื่อนี้แล้ว เพราะว่าเห็นตามซองไปเดินซื้อแล้วก็เป็นแบบ
ขอหยิบมาชิมซะหน่อย แต่วันนี้เราจะเข้าไปคุยกับเจ้าของกันว่า
ไอ้จากวัตถุดิบที่มันไม่มีมูลค่าเนี่ยมันกลายเป็นธุรกิจร้อยล้านได้อย่างไร
คุณแพรอยู่ในห้อง ขอเข้าไปหาคุณแพรก่อน
สวัสดีค่ะอ้าวโหไม่ค่อยพร้อมเลย สวัสดีค่ะคุณ

คุณแพรหน้าเด็กมากขอถามอายุได้ป่ะคะ

สามสิบเอ็ดหรอ อุ้ยถือว่าประสบความสำเร็จอายุน้อยมากเลยเนาะ ใช่ค่ะค่ะ

วารสารธรรมศาสตร์ค่ะ พอจบวารสารนะคะ
แอบไปสอบชิงทุนด้านกราฟิกเพราะตอนแรกเราอยากทำด้าน graphic design
ก็เลยสอบชิงทุนไปประเทศสโลวีเนีย

มันมีงานหนึ่งที่มันค่อนข้างยากเราออกแบบนานมากเลยสุดท้ายมันไม่ถูกใจเขา

ลองคิดว่าลองกลับมาออกแบบให้ตัวเองทำอะไรของตัวเองน่าจะ work กว่าอะไรเงี้ย

ละทิ้งความฝันนั้นของฉันไปเลยเหรอ ใช่

พอเรียนจบแล้วสักพัก หนึ่งอะไรเงี้ยก็อืม
ก็เลยวันนั้นขับรถไป ราชบุรี

แล้วก็มีคุณลุงเขากำลังเก็บแบบเหมือนเขาเก็บขึ้นรถอะค่ะ
แล้วก็มี เข่งที่เขาทิ้งเหมือนเป็นเข่งแยกออกมาต่างหาก ค่ะ
คุณลุงก็บอกว่ามันเป็นไซส์เล็กตกเกรดอะค่ะ
ก็เลยรู้สึกว่าเออไอตรงนั้นน่าจะทำอะไรได้
สุดท้ายก็เลย ทำเป็นไอศครีมสับปะรดไม่เคยไม่แน่ใจเคยเห็นหรือเปล่า
จะเป็นรูปสับปะรดอะค่ะแล้วก็ ขวานแกนออก อ่าฮะ
แล้วก็เอาไอศครีมสับปะรดใส่เข้าไป
แล้วพอหลังจากนั้นทำไปเรื่อยๆค่ะมันจะมี waste ที่เกิดขึ้น
ก็คือเช่นในเรื่องของไอติมละลายหรือว่าขนส่งแพง

ก็เลยวันหนึ่งก็ได้ทานข้าวกับที่บ้าน
แล้วคุณแม่ทำเมนูที่มันมีกุ้งอะค่ะ
นั่งกินกับน้องชายก็เลยเอาไอ้หัวเนี้ยมาแคะแงะเล่นดูเนี่ย

ก็เลยหันไปคุยกับน้องชายว่าเอ้ยเอาไปทำอะไรกันดีไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรามาทำความเข้าใจเรื่องหัวกุ้งกันก่อนคุณผู้ชมคะ

แล้วก็มี ขา ขาใช่ตรง มัน อืมพอแกะออกมา ปุ๊บมันก็จะเป็นมันกับกับ เอ่ มกับเนื้อนิ่มๆนิดนึง
แล้วก็มีข้างล่างที่มันเป็นซี่ๆหน่อย แล้ว ก็มีเหมือนแบบขาใช่ ตรงนั้นเลย

เหมือนช่วงนั้นน่ะสินค้าอะไรที่แปลกมันขายได้
เพราะเราเกิดมาจากที่ว่าไอติมสับปะรดแปลก

ก็เลยเรียกมันเองว่าคางกุ้งเพราะมันอยู่ใต้หัว

โหยนึ่งปิ้งอบย่างทุกอย่าง

ขั้นตอนค่อนข้างลึกซึ้งมากกว่าจะเจอทอด
น้องชายแพททอดอยู่ประมาณเกือบสี่ร้อยกระทะเนี่ย สี่ร้อย

เพราะว่ามันทุกครั้งที่ทอดอะมันต้องจดว่าใช้น้ำมันยี่ห้อนี้

ก็เลยลองไปลงทุนซื้อซองฟอยล์สีเงินเงินนะคะ
แล้วก็เอามาลองเก็บใส่ไว้ดู
หืน เจ็ด วันไม่กรอบละ
แล้วก็หลังจากนั้นเพิ่มพัฒนามาเป็นเดือนนึง

พอถึงสามเดือนเราก็เลยไปลอง ติดสติกเกอร์เนี่ยค่ะ
เอาซองฟอยล์ติดสติกเกอร์ไปลองขายที่ร้านกาแฟแถวบ้านดู
ค่ะแล้วก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาติดต่อมา
เห็นคางกุ้งเราติดต่อมาหลังซองพอดีเขียนเบอร์ไว้
เขาบอกเอ้ยเนี่ยน้องสนใจส่งออกไปประเทศจีนไหม ว้
สนใจ อะไรเงี้ยใช่เขาก็ถามกลับส่งออกแล้วจ้ะ
มามี อย. มี จี เอ็ม พี หรือยังอะไรเงี้ยก็ ไม่มี เพราะหลังบ้านใช่สุดท้ายคำตอบคือ ไม่มีอะไรนั้นเลย

ถ้าอยากโตเราก็ก็ต้องไปหาที่เพื่อทำขออย.ให้มันถูกหลักมาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ๋อแล้วอันนี้คือเราเราเราเอาทุนมาจากไหน ไอติม
ขณะที่ทำวันนั้นสับปะรดก็ยังขายอยู่

ทุนอันนั้นมาต่ออันนี้ ใช่ พอถึงวันเวลาพอสร้างเสร็จทำอะไรเสร็จก็

ตื่นเต้นตอนแรกคิดว่าแบบ โหยต้องผ่าแน่นอน
กดมาถึงอะค่ะ ไม่ผ่าน
เพราะว่ากระจกที่มันที่กั้นเป็นห้องเพื่อที่จะเปิดข้ามไปอีก ห้องหนึ่งอะเออ
มันตกร่องนานแล้ว แต่ว่าจังหวะที่เขามามันหล่นลงมาแตกพอดี

ก็ทำอะไรไม่ได้สุดท้ายอย.ไม่ผ่านแล้วก็เลยติดต่อไปทาง
คนที่ติดต่อมาเรื่องคนจีนอะสุดท้าย เขา ก็หายไปเลยนะเออเออ เออ

เหมือนโดนหลอกอะค่ะสุดท้ายก็ ไม่รู้ทำไงดีลงทุนไปเยอะแล้ว
กลับมาคุยกับน้องชายแจงจะทำต่อไหมหรือกลับไป ทำงานประจำ ดีอะไรเออเรา อยากรู้เหมือนกัน
ตอนนั้นเราพัฒนาเริ่มแบบดีมากแล้วอะค่ะแบบกรอบอยู่ได้ปีหนึ่ง

ก็เลยไปหาที่เช่าเล็กๆใหม่ คือตั้งเป้าไว้ว่าตั้งโรงงานใหม่จะไปขายที่ไหน
ตั้งใจจะขายพารากอน เพราะว่าเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวเยอะ ก็เข้าไป คุยกับเขา ปรากฏว่าเขาก็สนใจ อ่า อ่า
เพราะว่าหนึ่งคือเขาให้เหตุผลว่าเออมันเป็นสินค้าแปลกใหม่ มีประโยชน์แคลเซียมสูงโซเดียมต่ำ
แล้วก็เอ่อ packaging คือโอเคผ่านไม่ได้ทำให้พารากอนขี้เหร่

ไหนๆมาถึงโรงงานเขาแล้ว จะไม่กินก็ใช่ที่
อยากเห็นว่าอันนี้คือโรงงานที่เราทำเองเหมือนกันปะ
ไปดูกันดีกว่าคุณผู้ชมว่าโรงงานเขาหน้าตาเป็นแบบค่ะ

จากคางกุ้งดิบก่อน ใช่ แล้วก็เอาไปล้างก่อนล้างเสร็จก็มีคลุกแป้งนิดหน่อยเออเออเออ ทำไง
แล้วก็ผ่านกระบวนการทอด
ทอดเสร็จก็มีอบนิดหน่อย

เดี๋ยวอาจจะต้องใส่ชุดนิดนึงเพราะว่า

โอ้

แล้วก็แพ็ค อัตโนมัติ ใช่ อ๋อข้างบนตรงตรงกลวยอันนู้นใช่ไหมคะ อะมีที่นั่งแล้วค่ะเดินมากๆก็

ทีนี้เราเข้าห้างเข้าอะไรเรียบร้อยแล้ว
จนกระทั่งเรามีโรงงานใหญ่ขนาดนี้แล้วเนาะ ค่ะ
สบความสำเร็จแล้วยัง ยังอีกเหรอ ยัง คือด้วยความที่พอทำไปเรื่อยๆอะค่ะ ก็มีคู่แข่งเยอะขึ้น ทุกอย่างเยอะขึ้นแต่ทุกอย่างมันเป็น curve เหมือน curve S อืม
พอถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องหาสินค้ามา add ขึ้น add เข้าไปด้วย อย่างเช่น มันก็จะเป็นน้ำพริก clean แล้วก็เป็นน้ำพริกที่เหมือนอบอย่างเดียวไม่ได้

มีสองรสเป็นน้ำพริกกุ้งกลิ้วกับน้ำพริกกุ้งหวานก็คือเผ็ดกับหวาน
คือจริงๆทุกธุรกิจมันก็มีคู่แข่งนะมันอยู่ที่ว่าเรา เราจะทำยังไงให้สินค้าเราแตกต่าง ใช่ใช่ใช่

เราใช้ความเป็นเจ้าแรก แล้วก็ใช้ความเป็น story ของความคุณภาพ
คือถ้าอยู่ในห้างสรรพสินค้าจะเห็นแค่ของเราแบรนด์เดียว

อะไรเงี้ย เดี๋ยวเราอยากรู้ตรงที่ว่าเราส่งออกหลายประเทศมากใช่ป่ะคะตอนเนี้ยมัน

เขาเห็นสินค้าเราแล้วก็มีคนอีเมลมา

โซนเอเชียก็จริงๆมีประเทศเพื่อนบ้าน
พวกภามาวิทนาซิงคาโปร์
แล้วก็ออสเตรเลียฮ่องกงเกาหลีอะไร
เราตั้งเป้าเล็งจะเจาะประเทศไหนเพิ่มเติมอีกปะคะ

เราอะโปรยกับคุณผู้ชมไว้ว่าธุรกิจนี้ของแพรอะ

เคยถึงค่ะแต่ว่าตั้งแต่มีโควิดก็ค่อยๆลดลง

ก็ประมาณ สองสาม ปีหลังจากที่เราเป็นรูปเป็นร่าง

แพรคิดว่าอยากทำอยากทำมันไปถึงไหนยังไง

อะทีเนี้ยคือเท่าที่ฟังมา

อะไรอะไรที่ทำให้แพรคิดว่าแพรมาถึงจุดนี้ได้?

เหมือนเราสร้างแบรนด์มาด้วยความจริงใจมากกว่า
ด้วยความที่เราทำเอง
พัฒนาเองแล้วก็มาเป็นเจ้าแรก

กับทั้งตัวเองแล้วก็ในเรื่องของสินค้า
สมมุติว่าสินค้าไหนหล่นพื้นปุ๊บ

ม งั้นถ้าเราอยากให้แพรช่วยฝาก
ฝากถึงคนที่เขาแบบอยากทำธุรกิจ
เขาจะมองอะไรให้มันเห็นเป็นโอกาสได้บ้าง
แพรลองช่วยแบบแชร์ความคิดนั้นให้ฟังหน่อย ได้
ก็ จริงๆก็พูดมาหลายหลายหลายหลายเวทีแล้ว
เวลาเวลาไปเวทีอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็จะมีพิธีกรพิธีกรถามว่าทำยังไง

จริงมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเคยบอกเอาไว้ว่า
เม็ดเงินน่ะมันหล่นอยู่บนพื้นตลอด

สมมุติว่าณวันนี้โอกาสเข้ามาแล้วเรารีบคว้า รีบลงมือทำ

แต่ถ้าในอนาคตผ่านไป ยี่สิบ ปีแล้วโอกาสเพิ่งกลับมา

ในเมื่อตอนนี้เรามีโอกาสเรามีแรงทำ
เราก็ควรจะรีบรีบคว้าแล้วก็ทำมันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ